อันนี้มันก็เกิดจากเรื่องของอากาศ
เรื่องของฟ้าฝนเหมือนกันค่ะพาไปที่วัดสวยใกล้กรุงเทพอยู่ที่นครนายกนั่นเองค่ะ
วัดนี้นะเขามีซุ้มประตูแห่ง
ซุ้มประตูแห่งการเวลา ร้อยห้าสิบ กว่าปี
มันเคยตั้งตรงานอยู่แล้วเป็นจุดที่ใครไปวัดนี้นะวัดเลขธรรมกิจ
ต้องไปเช็คอินต้องไปถ่ายรูป แต่วันนี้ทำไมสภาพเป็นแบบนี้แล้วอะคะ ใช่ฮะ

แล้วขวามือเนี่ยคือมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
มันพังทลายลงมาแบบนี้แล้วเกิดจากอะไรฝนพัดถล่มค่ะ
โอ้โหแล้วดูสิเห็นแบบนี้เนี่ย
ผู้ที่เคยไปเที่ยวที่วัดนี้เคยไปถ่ายรูปตรงนี้

ซุ้มประตูแห่งการเวลาอายุ ร้อยห้าสิบสาม ปีค่ะ

ใช่ค่ะอยู่ในวัดเลขธรรมกิจ
อยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาที่นครนายก

เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะของนครนายกเขานะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิพังถล่มลงมา
ถูกฝนด้วยถูกลมด้วยพัดกระหน่ำมา
แล้วต้นโพก็เลยโค้นทับซุ้มประตูแห่งการเวลาเสียหายแบบนี้
ท่านเจ้าอาวาสนะคะพระครูพิราชธรรมโสพลบอกว่า
กลางดึกคืนก่อนเนี่ยนะเกิดเป็นพายุฝนลมแรงมากเลย
ได้ยินเสียงโครมตอนนั้นท่านเจ้าอาวาสไม่ได้เอกใจค่ะ
พอมาเมื่อวานนี้ตีห้าออกไปดูรอบวัด
อาตมาตกใจเลยซุ้มประตูการเวลาพังทลายถล่มลงมาแบบนี้
อาตมาเสียใจเสียดายแล้วก็ใจหายมาก
เพราะว่าอยู่คู่วัดนี้มานานนับร้อยปีแล้วนะ
ซุ้มประตูแห่งการเวลา๑๕๓ปี

เป็นสถานที่ที่มีญาติโยมเข้ามากราบไหว้ขอพรมาลอดซุ้มประตูค่ะ
คือเขามีความเชื่อกันไงว่าถ้าเกิดว่าได้ลอดใต้ประตูการเวลาเนี่ยจะโชคดี
แต่มันก็เหมือนกับเป็นการสอนสอนอะไรอย่างหนึ่ง
ให้เราเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงเนอะมีเกิดมีดับไป
เจ้าอาวาสพูดแบบนี้เลยสังขารไม่เที่ยง
ซุ้มประตูการเวลาก็เหมือนกันนะแม้จะเสียดายแค่ไหนก็ตามนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนี้จะบูรณะซ่อมแซมให้ซุ้มประตูการเวลากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วหลายคนมาถึงเนี่ยเขาก็บอกว่าอุ๊ยมาดูเลขที่ซุ้มประตูโบสถ์

ใช่คือบางคนบอกว่าเห็นเป็นเลขหนึ่งตุลาคมแล้วก็สามหนึ่งด้วยนะ

นี่แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าไม่มีใครเคยเห็นเลขนี้มาก่อนเลย
เพราะว่าถูกต้นโพปกคลุมมาหลายร้อยปีแล้วนะคะ
เขาก็เลยแบบเหมือนกับตีเลขไงมีเลขอะไรอายุอายุของซุ้มประตู
แล้วก็เลขที่เห็นนี้หนึ่งตุลาสามหนึ่งก็เลยเป็นหนึ่งสาม

สามหนึ่งเลขไทยข้างล่างเนี่ยนะฮะ

นครนายกใช่ไหม แผงแถวนั้นน่าจะหายากแล้วนะ ใช่
มาหาที่กรุงเทพฯมานะท่านน่ะ